ก็ต้องพิสูจน์กันนะฮะแต่เรื่องนี้ก็
พระคุณเจ้าบอกว่าเชิญชวนทำบุญด้วยแล้วกัน
เพราะว่าที่วัดกำลังจะสร้างอะไรเลยนะ
อาคารก่อสร้างอะไรสักอย่างก็สามารถทำบุญได้นะครับ
คุณผู้ชมเราติดตามความคืบหน้ากรณีนี้หน่อย
เพราะว่าห้านักโทษที่แหกเรือนจำชั่วคราวโคกตะบัน

ก็บุกจับนะฮะขณะเข้าตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า
พบว่ามีนักโทษที่ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่งรายนะครับ
คุณผู้ชมฮะสิบชั่วโมงในการติดตามไล่ล่าเป็นยังไง
ไปดูกันนะฮะ

มามา ออกมาเลยออกมา เอามาให้ผมก่อน
เอาตรงไหนพี่ โอเค ไปจอดตรงมุมนั้นไหมพี่ มุมวัดอะ เอามุมวัดอะนะมุมมุมนี้พี่จอด เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปสอดตรงกลางถนน เออนั่นเดี๋ยวมันแคบไปนู่น เดินมาเลยเดินมาเลย เออนั่น
ผมตามไป ไปไปห่างนะครับ
นี่แหละฮะเป็นปฏิบัติการ
จำชั่วคราวโคกตะบันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ

เรือนจำจังหวัดสุรินทร์ขณะถูกคุมขัง

เจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาที่บ้านหลักวอน
แล้วก็บ้านโคกมะเนียนมะเมียนที่อำเภอเมือง
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของนักโทษทั้งห้าคนนะครับ
ซึ่งทั้งห้าคนกำลังหนีเข้าไปตามหมู่บ้านดังกล่าว
กระทั่งติดตามจับกลุ่มนักโทษทั้งห้าคน
หลบซ่อนอยู่ในโรงเรียนหนึ่งคน
ในหมู่บ้านหนึ่งคนบนถนนหนึ่งคน
และอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์กำลังหลบหนี

ทั้งห้าคนก็คือนายสมพงศ์มั่นยืน
เป็นนักโทษในคดีรักทรัพย์นะครับ
นายตั้มมั่นยืนเป็นนักโทษในคดีรักทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับ
นายอาธรณ์สุขล้อมคดีรักทรัพย์เหมือนกัน
นายเมธีมาลัยคดียาเสพติด
แล้วก็นายธานีมาลัยในคดียาเสพติดนะครับ
เบื้องต้นทราบว่านักโทษชายทั้งห้าคน

ให้อยู่ที่จุดคุมขังชั่วคราวที่เรือนจำโคกตะบัน
ซึ่งเป็นจุดที่ตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า
สำหรับนักโทษที่ถูกส่งตัวเข้ามาใหม่
ก่อนจะส่งตัวเข้าเรือนจำหลักนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเรือนจำ
ขณะที่เมื่อจับกลุ่มตัวเข้ามาได้แล้วนะฮะ
ก็ต้องรับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด

เมื่อเวลาประมาณสักตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ
ก็มีการคาดว่านักโทษทั้งห้ารายนี้นะฮะ
ร่วมกันวางแผนในการหลบหนีโดยงัดห้องขัง
แล้วก็แอบลอดรั้วลวดหนามเดินลัดเลาะไปตามป่า
แล้วก็พากันหลบหนีไปในหมู่บ้านนะครับ
จากการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พบว่ามีหนึ่งคน ติดโควิด
แล้วก็อาการเชื้อลงปอดแล้วนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งรักษาโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
หากพบว่าเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่
จะมีการสอบสวนเพื่อพิจารณาลงโทษต่อไป
แต่ทีนี้ครับการหลบหนีออกไปในพื้นที่ชุมชน
และตัวเองป่วยโควิดสิบเก้าด้วย
ก็ต้องตรวจสอบพื้นที่ตรวจสอบคนในชุมชน
แล้วก็ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ก็ต้องถูกกักตัวก่อนนะฮะ ค่ะ